จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแชมป์ลีกประเทศไทย
ศึกนี้มันทะลุจอ
กับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ

วันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ส่งตรงจากสนามศุภชลาศัย